คู่นี้สักทีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอีกหนึ่งคู่
คือคนในวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยคบกันบางคนก็สมหวังบาง
ก็ผิดหวังนะคะอย่างคู่ของบี้สุกริตและโมมนชนกเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยคบหาดูใจกัน เขาเลิกกันไปแล้ว
สุดท้ายความสัมพันธ์มันไปไม่รอดก็เลิกกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
และแทบจะไม่เคยเห็นว่าทั้งคู่มีการพบเจอกันอีก
เห็นหนุ่มบี้สุกริตดอดมาร่วมเฟรมกับแก๊งของสาวโม
นี่ไง แถมยังมีดินเนอร์กันด้วยมีภาพร่วมเฟรม

แต่ว่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมมันมีข่าวนี้ว่า
น้องโมเนี่ยเขามีคนคุยใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรยังไงเดี๋ยวให้โมเคลียร์กันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ปกติค่ะไม่มีอะไรค่ะก็เป็นการนัดกินข้าวของกลุ่มเพื่อนนะคะ
รู้สึกที่บ้านหน้างาน ปกติค่ะ
พี่เขาก็ล่าเริงเฮฮาเหมือนเดิมค่ะ

ก็คือตอนนี้เราไม่ได้โสด

เพราะว่าเหมือนอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ น่ารักค่ะเป็น

ความสุขนะ แฮปปี้นะจ๊ะก็เป็นเพื่อนกันได้ป้าถึงว่าจะเลิกกันไปนะคุณ
ส่วนประเด็นที่เจ้าตัวเพิ่งจะเซ็นสัญญา
เป็นนักแสดงของวิกพระรามสี่ไป
แต่ทำไมทำไมยังโดดมาร่วมงานกับช่องดิจิทัลช่องอื่นได้
สาวโมเขาเคลียร์ให้เราได้ฟังกันชัดแล้วค่ะ
โมรับไว้ตั้งแต่ตอนที่โมเป็นฟรีแลนซ์
แล้วก็ยังไม่ได้เริ่มต้นถ่าย
โมก็เลยได้แจ้งไปแล้วว่าโมมีละครค้างอยู่นะ
เขาก็เออใจดีเขาก็บอกว่าเออให้โมรับผิดชอบส่วนนี้ไปก่อน
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารับไว้เราคุยไว้ตั้งแต่แรก
โมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสเรา
เราก็ควรจะรับไว้ค่ะ

แต่สำคัญคือสาวโมเองเขาบอกว่างานนี้

ผันตัวเองว่ามาเซ็นสัญญากับทางวิกพระรามสี่แล้ว

แฟนคลับก็รอติดตามผลงานของโมมนชนกกันได้
งานเพียบเพียบเพียบแน่นอนนะคะเดี๋ยวพักกัน